การนี้หน่อยค่ะกู้ภัยเนี่ยเขาจริงเขากำลังจะไปเข้าเวรนะปรากฏว่าเจอมือปลาหิน
คุณคิดดูสิปลาหินมาใส่รถรถนะเกือบจะเกือบจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มที่ผ่านมา
โอ้โห ดูสิก้อนใหญ่มาก อยู่ตรงตะกร้าหน้ารถแบบนี้ค่ะ โอ้โหก้อนใหญ่ครับ
กู้ภัยของร่วมกตัญญูนะนะถูกปาหินใส่แล้วตำรวจสายตรวจที่สภ.บางแก้วเนี่ยก็ไปตรวจสอบ
ด้านข้างเป็นรอยถูกก้อนหินกระแทกจนแบบมันบุบเลยอะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือทางออกถนนเทพรัฐขาเข้าช่องทางคู่ขนานนะคะ
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการเราวงให้คุณผู้ชมเห็นไหม
ทีนี้คนที่ก่อเหตุน่ะพอหลังจากปลาแล้วจับตัวได้นะเป็นชาวกัมพูชา
ท่าทางเขาอะโอ๊ยคงมีสารเคมีในร่างกายนี่แหละค่ะก็มีสารเสพติดนี่แหละ
พูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ ถือก้อนหินอยู่ในมือด้วย
เออแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ขอดูเอกสาร
เพราะเป็นแรงงานต่างด้าวมีบัตรอะไรหรือเปล่า

แล้วที่หัวเขาที่หน้าเขาก็มีแผล
เนี่ยกู้ภัยก็ต้องช่วยประถมพยาบาล
ใช่พันผ้าแบบนี้เพราะอะไรคุณ
เพราะว่าตอนนั้นเขาล้มไปกระแทกพื้นถนนไง

ครับแต่แหมนะทั้งกู้ภัยเอง
ต่อให้จะสู้กับกู้ภัยก็ต้องช่วยประถมพยาบาลค่ะ
นี่เห็นไหมหลังก็มีรอยถลอกแบบนี้
พอปฐมพยาบาลเสร็จปั๊บก็คุมตัวไปให้ตำรวจ

ทีนี้ถามถามเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูหน่อยค่ะ
คุณจิรพงศ์เล่าให้ฟังแบบนี้
ผมกำลังขับรถจะไปเข้าเวรอยู่

ผมสังเกตเลยว่ามีคนยืนแอบอยู่ข้างเสาไฟ

เฮ้ยอะไรมันกระแทกกระจกหลังคา

ผมก็จอดมาดูอ้าวนี่รอยนี้ที่พี่เขาชี้ให้ดู

แล้วตอนนั้นน่ะนะคือเขารู้แล้วแหละว่าโดนปลาหิน
เขาก็ตั้งใจจะไปถามผู้ชายคนที่ปลา
แล้วเห็นเลยว่าเขาคว้าก้อนหินอีกก้อนหนึ่ง
กำลังเงื้อแล้วอะจะปลาใส่ซ้ำอีกอะค่ะ
แต่ว่าโชคดีนะมีรถเจ้าหน้าที่อีกคันนึงผ่านมาพอดี
แล้วพอจอดรถลงมาปั๊บผู้ชายคนนี้ปลาหินใส่จนแบบ

ใส่เจ้าหน้าที่อีกคันนะแม่
เจ้าหน้าที่อีกคันเมื่อกี้ที่เปิดหลังให้ดูนะฮะ
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะว่าถูกหินปลาใส่หลังจนเป็นแผล

ค่ะ หันมาก็เห็นคนยืนถือหินอยู่นะครับ ก็ไม่ไม่ได้สัไม่ได้สนใจอะไรครับ พอขับมาผ่านเขา
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วแหละ
ว่าชาวกัมพูชาคนนี้เขาอยู่ที่ไหน

แล้วทำไมอยู่ดีมาปลาหินแบบนี้

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขายังไม่ได้สติ

เดี๋ยวต้องรอนะหลังจากนี้ตำรวจต้องหาข้อมูลตรงนี้ต่อด้วย